ตำรวจที่สนทองหล่อ
ก็ได้มีการล่อซื้อกัญชาค่ะ
แต่ทีนี้ตอนที่ล่อซื้อผู้ต้องหาไหวตัวทัน
ก็จะขี่รถชนเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ท้ายที่สุดแล้วผู้ต้องหาก็ขี่ไปชนเสาไฟจนเสียชีวิตนะคะ
คดียาเสพติดคดีนี้ตำรวจนครบานทองหล่อพร้อมด้วยแพทย์
จากโรงพยาบาลจุลาลงกรก็ได้เข้าตรวจสอบสภาพศพ
ของนายพัทรพลแก้วพาณิชย์ผู้ต้องหาคดียาเสพติด
หลังจากที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้า
เสียชีวิตอยู่ภายในซอยสุขุมวิทย์หกสิบเอ็ดเขตวัฒนานะคะ
สืบเนื่องจากที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนนครบาลทองหล่อ
ได้ล่อซื้อกัญชาจำนวน สองร้อย กรัม ในราคา สองพันห้าร้อย บาท
โดยนายพัทรพลได้ขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับนายฤทธิชัยสืบสุนทร
เมื่อถึงจุดนัดหมายค่ะตำรวจฝ่ายสืบสวน
จึงได้แสดงตัวเข้าจับกลุ่มนายฤทธิชัยไว้ได้
ขณะที่นายพัทรพลซึ่งเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
ไหวตัวทันแล้วก็พยายามขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีออกจากซอยดังกล่าวและชนสิบตำรวจเอกวสุธร
โมกมลผู้บังคับหมู่ฝ่ายสืบสวนได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขา
ส่วนรถของนายพัทรพลเสียหลักแล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้า
ทำให้นายพัทรพลเสียชีวิตทันทีค่ะ
เบื้องต้นตำรวจจึงควบคุมตัวนายฤทธิชัย
เอาไว้ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันลักลอบจำหน่ายยาเสพติดประเภท ห้า
และต่อสู้ขัดขวางเป็นเหตุให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บนะคะ